ตายยังไงแล้วใครเซ็นให้ผ่าตัดเป็นคำถามของข่าวนี้ของคุณผู้ชมและของคุณพ่อที่สูญเสียลูกชายไป
กรณีการเสียชีวิตนะครับของชายอายุ ยี่สิบสอง ปีเขาเข้าผ่าตัดรักษาขาที่หักครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
เมื่อวานนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดท่านออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ส่วนทางครอบครัวก็มารับศพของชายอายุ ยี่สิบสอง ปี ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วครับ มาดูรายละเอียดของความคืบหน้าคดีนี้
นายอดุลจิตมั่นนะครับท่านนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวตลอดเวลานะครับระหว่างรอรับศพนายอดิศรลูกชายอายุยี่สิบสองปีที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
นายอดุลคนเป็นพ่อเนี่ยยังทำใจไม่ได้กับการที่จะต้องสูญเสียลูกชายไปในครั้งนี้แล้วก็เอารองเท้าผ้าใบคู่โปรดของลูกนะครับนะฮะมาลูบมาคลำ มาดูนี่แหละครับด้วยความคิดถึงนะฮะ
คือผมจะเล่าเรื่องนี้ต้นเรื่องแบบคร่าวๆนะครับให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับคือนายอดิศรอายุยี่สิบ
ต่อมาหมอผ่าตัดลำไส้ให้โดยนายอดุลคนที่เป็นพ่อเนี่ย
ผ่าตัดลำไส้นะพ่อบอกว่าพ่อเป็นคนเซ็นยินยอม
หลังจากนั้นผ่าตัดแล้วนายอดีศรอาการดีขึ้นครับ
พูดคุยสื่อสารกับญาติญาติได้กระทั่งวันที่สิบสี่ธันวาคม
หมอกระดูกได้ผ่าตัดรักษาขานายอดีศรที่หัก
เข้าห้องผ่าตัดได้สิบห้านาทีเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่า
อดีศรอาการสุดหนักเป็นตายเท่ากัน พ่อกับแม่ของนายอดีศรมาครับ
มาถึงโรงพยาบาลเห็นหมอกับพยาบาลกำลังปั๊ม
หัวใจลูกตัวเองอยู่ แล้วก็ยื้อเอาไว้ไม่ได้ครับ ค่ะ
เข้าห้องผมยังถามว่าไหวไหมลูกเขายังยกมือไหว
พ่อเปิดแอร์ไว้ให้ผมด้วยเขาไม่บอกผมว่า
จะลมยาหรือจะวางเขาเรียกอะไรบล็อกหลังบล็อกอะไร
ไม่มีใครมาบอกผมถ้าถามผมก็ต้องบอกว่า
กลัวลูกผมเจ็บ ผมก็ให้ลมยาไปเพราะผมก็ขาผมไม่ได้ผ่ามา
คุณผู้ชมสงสัยแบบที่ครอบครัวเขาติดใจ
รักษาว่าทำไมต้องใช้วิธีบล็อกหลังขณะผ่าตัด
เนื่องจากนายอดิษรเพิ่งจะผ่าลำไส้ฉีกขาดมาไม่กี่วัน
และประเด็นลายเซ็นยินยอมให้ผ่าตัดเนี่ย
ไม่มีญาติคนไหนได้เซ็นนะคุณพ่อบอกแบบนั้นนะครับ
ที่จะให้ผ่าตัดรักษากระดูกขาที่หักในวันที่สิบสี่ธันวาคม
กระทั่งช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผลชนสูตรเบื้องต้นของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของนายอดีศรว่า
นี่แหละครับที่ขึ้นตัวใหญ่ขาดอากาศหายใจและน้ำท่วมปอดฮะ
แต่ผ่าขานะฮะเออน้ำท่วมปอดด้วยนะครับ
ทีนี้นางสาวรัชนกจิตมั่นพี่สาวของนายอดีศรเนี่ยนะฮะ
เดินทางไปที่สพบังบ่อนะแจ้งความว่าให้ตำรวจเนี่ย
สอบสวนการตายของน้องชายให้ใหม่ทั้งหมด
จากนั้นนางสาวรัชนกกับตำรวจสพบางบ่อได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลบางบ่อ
แล้วไปคุยกันกับทีมหมอของโรงพยาบาลโดยไม่ให้นักข่าวเข้าไปรับฟังด้วย
บอกแค่ว่าเรื่องทั้งหมดทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรประการ
จะเป็นคนแถลงข่าวเองหลังจากการพูดคุย
ส่วนช่วงบ่ายของเมื่อวานครับนายแพทย์นนจินดาเวท
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการออกมาแถลงข่าว
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเคสนี้สรุปได้ว่า
การรักษาของโรงพยาบาลบางบ่อเป็นไปตามขั้นตอนทุกประการ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดกัน
แล้วลายเซ็นล่ะลายเซ็นที่ยินยอมให้ผ่าตัดนั้นนายอดีศรผู้เสียชีวิต
ได้เป็นคนเซ็นยินยอมให้รักษาและผ่าตัดเองทั้งหมด
หมายความว่าก่อนเข้าห้องผ่าตัดมีการเอาไปให้คนป่วยเซ็นเอง
เพื่อผ่าตัวเองนะฮะนายอดุลเป็นคนเซ็นในฐานะพยาน
แล้วก็จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม
เอาไปฟังเสียงของนายแพทย์นนท์นะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของการปลอมลายเซ็นนะครับ
แล้วก็ตัวผู้ป่วยนะครับตัวผู้เสียชีวิตเอง
ก็เป็นผู้ที่เซ็นยินยอมรับการรักษาในโรงพยาบาล
รวมทั้งรับการผ่าตัดทั้งสองครั้งเองนะครับ
โดยที่มีญาติก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นเซ็นเป็นพยานนะครับ
อันแรกนะครับที่ที่ที่เราต้องตรวจสอบก็คือประเด็นในเรื่องของการสื่อสารนะครับ
ในเรื่องของ การวิธีการเลือกในการที่จะดมยาสลบ
หรือว่าทำการบล็อกหลังนะครับในการผ่าตัดครั้งที่สองนะครับ
อันนี้ก็คือเรื่องที่ที่ต้องหาข้อข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับอีกการหนึ่งก็คือว่าเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตก็เราก็คงต้องรอเรื่องของเรื่องของการผลชันสูตรนะครับ

มันยังไงอยู่ทำไมนายแพทย์บอกว่าคุณพ่อเป็นคนเซ็นเป็นพยาน
แต่คุณพ่อบอกว่าในเคสของการผ่าขาคุณพ่อไม่ได้เซ็นอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่มีใครมาบอกเลยเซ็นแค่เรื่องของการผ่าตัดลำไส้เท่านั้น
คุณหมอบอกว่าคุณพ่อเซ็นเองทั้งสองครั้งเลย
แล้วเอาเอกสารไปให้ผู้เสียชีวิตเซ็นก่อนผ่าตัด
ทำไมไม่มีการแจ้งครอบครัวว่าจะเซ็นอะไรแบบนี้
แต่ว่าครอบครัวล่าสุดก็มีการนำศพของนายอดิศรไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางบ่อแล้วนะครับขณะที่นางส้มแป้นแม่ของนายอดิศรนั้นร้องไห้ข้างศพของลูกชายไม่ยอมห่างไปไหนเลยครับ
ว่าหมอเอาลูกหนูออกมา หนูไม่ให้ผ่าแล้วหนูให้มัน
พิการไม่อยากให้ตายนะญาติญาติก็ต้องพยุงกันออกมาด้านนอก
เพื่อให้คุณแม่ทำใจให้ได้ขณะเดียวกันผู้อำนวยการ
พร้อมด้วยคุณหมอและบุคลากรของโรงพยาบาลที่ทำการรักษา
เดินทางไปร่วมพิธีสวดศพแล้วก็มอบเงินช่วยงาน

ระหว่างที่ท่านผอของโรงพยาบาลเข้าไปลาคุณแม่ของผู้ตาย
นางส้มแป้นคุณแม่ผู้ตายก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมา

หนูให้ลูกหนูพิการหนูเลี้ยงได้
หมอก็ไม่เอาลูกออกมาให้หนู

นี่ฮะบรรยากาศที่ผอของโรงพยาบาลคุยกันกับแม่ของผู้เสียชีวิต

จะสวดห้าคืนครับแล้วก็จะปรึกษา กันว่า จะเผาหรือ ว่าจะเก็บไว้จนกว่า คดีจะสิ้น สุด วันที่สิบสี่เมื่อวานนะคะ ที่น้องเสียค่ะ
เรื่องลายเซ็นพ่อยืนยัน

ฐานะเป็นพยานใดทั้งสิ้น

แล้วทางครอบครัวยังติดใจสาเหตุการตายของน้องของลูก

อย่างเป็นทางการก่อนถึงจะดำเนินการต่อไปได้
โอ้โหประเด็นเรื่องของลายเซ็นนี่ไม่ตรงกันเลยนะครับ